ไปดูพฤติกรรมของมิจฉาชีพกันบ้าง
ตีเนียนนะคะมิจฉาชีพเนี่ยทำทีเข้าไปซื้อสินค้า
ที่ร้านจำหน่ายสินค้ามือสองของญี่ปุ่นนะคะ

หยิบโทรศัพท์แล้วก็หลบหนีไปเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของทางร้าน
ทึกนาทีคนร้ายเข้าไปในร้านค่ะแล้วก็ฉกโทรศัพท์มือถือที่วางไว้หน้าร้าน
หลบหนีไปนะคะ อันนี้เป็นบริเวณร้านขายสินค้าญี่ปุ่นมือสองที่
ถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองชนบุรีตำบลบางพระอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีละค่ะหลังเกิดเหตุนายชิโดยาสึฮาดะ
สัญชาติญี่ปุ่นเป็นเจ้าของร้านนะไปตรวจกล้องวงจรปิดภายในร้าน
พบว่าจับภาพชายคนหนึ่งที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่ อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
แจ็คเก็ตสีน้ำตาลกางเกงยีนขายาวขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนไปจอดหน้าร้าน แล้วก็เดินเข้ามาในร้านแล้วค่ะ
ทำทีเป็นเลือกซื้อสินค้าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นอาศัยจังหวะพนักงานขายเผลอ
นางสาวสิวิมลสารพันธ์พนักงานขายและเล่าแบบนี้กำลังยืนขายของอยู่ที่ร้าน
โทรศัพท์ของนายจ้างเนี่ยชาร์จแบตทิ้งเอาไว้ที่เคาน์เตอร์นะคะ
ก่อนที่คนร้ายจะฉวยโอกาสหยิบไปดังกล่าวแล้วค่ะ เขามาเลือกซื้ออะไรบ้างครับ
เขาก็มาดูเดินดูของเรื่อยอะ เขาจะมาซื้อของแหละตอนแรก อ๋อแล้ว
รศัพท์เขาคงขโมย ซื้อ เขาได้ซื้ออะไรไปไหมครับ เป็นเป็นซื้ออะไรไปครับ
กล่องกล่อง เป็นสายไฟ
เพราะว่าไม่ได้เป็นคนขาย อ๋อเขาซื้อของไป ใช่
ก็ฝากไปถึงคนที่วางโทรศัพท์ไว้แบบนี้
ขอให้เป็นอุทาหรณ์นะคะเพราะว่าอาจจะถูกขโมยไปได้ตลอดเวลา
ตอนนี้ตำรวจกำลังสืบสวนจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ